ร้ายบุกเดี่ยวชิงทองที่ร้านทองชื่อดังในห้างแห่งหนึ่งครับแถวแถวย่านสุขาภิบาลห้าเขตสายไหมนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยกวาดเอาทองไปได้น้ำหนักรวมที่เห็นด้านหลังครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ตอนแรกเห็นบอกว่าเกือบ ห้าสิบ บาท น้ำหนักทองนะครับ เงินสดอีก สองค่ะ
นวงจรปิดจับภาพได้ครับ ช่วงเย็นๆค่ำๆเดินเข้ามา
มาพร้อมกับถุงใส่หมวกด้วยครับเอาวางบางอย่างที่โต๊ะ
หลังจากนั้นเริ่มก่อเหตุครับวงจรปิดจับภาพช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับ
คนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสามสิบใส่เสื้อยืดคอกลมสีดำแขนสั้น
กางเกงยีนขาสามส่วนสีน้ำเงินใส่แมสปิดบังใบหน้านะครับ
หมวกแก๊ปสีขาวดำที่เขาใส่เมื่อกี้นี้ตอนที่มาถึงมี สะพายกระเป๋าสีดำ
ถือถุงพลาสติกเข้ามาที่ร้านทำทีวางโทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์
เครื่องดำคือโทรศัพท์วางเอาไว้ครับ
หยิบขวดขึ้นมาจากกระเป๋าสะพายฉีดใส่เคาน์เตอร์
พนักงานที่ร้านเป็นผู้หญิงก็ตกใจครับ
ที่เขายืนอยู่หลังเคาน์เตอร์กลัวกันก็เลยเปิดประตูด้านหลังแล้ว
วิ่งหนีออกไป จู่ฉีดอะไรก็ไม่รู้อะ
นี่นะฮะจริง ๆ แล้วมีพนักงานเอื้อมมากดปุ่มสัญญาณเตือนด้วยนะเมื่อ กี้เห็นไวๆนะครับ ค่ะ
เขาฉีดพ่นเสร็จปั๊บพนักงานก็ตกใจเอาก็วิ่งหนีนี่ภาพอีกมุมหนึ่งเห็นไหมฮะ
วิ่งหนีไปแล้ว กดไปวิ่งไปเปิดประตูคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเอื้อมมาแตะกดสัญญาณ
คนร้ายมันปีนข้ามเคาน์เตอร์ครับมาแล้วครับ แล้วไปกวาดเอาสร้อยคอทองคำ
เป็นสร้อยทองสองสลึงสิบหกเส้น สร้อยทองหนึ่งบาทอีกยี่สิบสองเส้น มีสร้อยคอหนักสองบาทอีกเก้าเส้น อืม
ถ้ารวมๆแล้วเฉพาะสร้อยคอทองคำที่เขาได้ไปเนี่ยมีน้ำหนักหลายบาท มีทั้งเต็มบาทสองบาท
แล้วก็สองสลึงรวมๆประมาณสี่สิบแปดบาทนะครับ ถ้าจากข้อมูลตรงนี้แล้วมีเงินสด ค่ะ
อีกประมาณ สองแสน กวาดใส่กระเป๋าครับแล้วปีนข้ามเคาน์เตอร์เดินไปถีบประตูกระจก
ครั้งจนประตูเปิดจังหวะนี้ครับข้ามแล้ว และหลังจากนั้น ตอนแรกประตูไม่เปิด
นี่ฮะจะถีบแล้วครับ นี่ สอง นาทีเองนะครับ เมื่อกี้ สิบแปด สี่สิบหก ตอนเข้ามาถึง ตอนนี้ สิบแปด
ครับดูภาพอีกมุมหนึ่ง ปีนข้ามเคาน์เตอร์ เหยียบไปเลยครับตรงนั้น หลังจากนั้น
พยายามให้ประตูเปิดแต่ไม่เปิดงัดแล้วก็ไม่เปิด ดูครับ เจ้าตัวตัดสินใจก็คือ
ถีบประตูถีบประตูเสร็จแล้วเนี่ยเขาเดินออกไปทางขวา ตรงด้านหลังของห้าง
หลังจากเปิดประตูเสร็จแล้วประตูเปิดปั๊บเห็นไหมฮะจังหวะนี้คือเลี้ยวขวา
ออกไปแล้วใช้เวลาก่อเหตุประมาณสองนาทีครับ ขับหนีออกไปทางตลาดอเงิน
แล้วก็หายไปอย่างลอยนวล ภาพจับพฤติการเอาไว้ได้ทั้งหมด
เดินออกมาข้างนอกครับในมือด้านซ้ายที่ถือไว้ถุงนั้นก็น่าจะมีพวกทองต่าง
ได้มาจากร้านนะครับขับรถกระบะหลบหนีไปตำรวจโรงพักสายไหม
ไปตรวจสอบมูลค่าความเสียหายทั้งหมดเนี่ยได้ทั้งทองคำไปน้ำหนักรวม
เกือบห้าสิบบาทบวกเงินอีกสองแสนล้านเก้าครับ โดยประมาณล้านเก้านะครับ โอ้โฮ
พนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่าคนร้ายเขาเดินเข้ามา
แล้วชักมีดออกมาด้วยคือไม่ได้วางแค่โทรศัพท์นะฮะ
ชักมีดออกมาแล้วก็หยิบขวดอะไรก็ไม่รู้ออกมาพ่นอะ
กลิ่นคล้ายน้ำมันพ่นเต็มไปหมดเลยทั่วร้านโดนตัวพนักงานด้วย
แล้วก็ขู่ว่าถ้าไม่เปิดถ้าไม่ให้ทองจะจุดไฟแชค
แสดงว่าที่ฉีดไปนั่นคือน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยโอ้โฮ ค่ะ
ถ้าจุดปั๊บเนี่ยไฟจะลุกไหม้ลุกท่วมหรือเปล่า
พนักงานด้วยความกลัวก็เลยรีบเปิดประตูหนีไปหลังร้านนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่ตำรวจได้ข้อมูลจากพนักงาน
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ครับ

มีพนักงานของทางร้านเนี่ยเพิ่งจะมาถึง

ในขณะที่แม่ค้าขายลอตเตอรี่แถวนั้นครับ
คุณสิริประภัยเธอเห็นเหตุการณ์
เธอบอกว่าช่วงใกล้จะปิดร้าน

ระวังชายชุดดำใส่หมวกให้ดีท่าทางมีพิรุธ

ได้ยินเสียงถีบประตูออกจากร้านทองทันทีเลย
แล้วภาพที่เห็นคือมีผู้ชายใส่ชุดสีดำ
วิ่งออกมาจากร้านและหนีไปทางด้านหลังของห้าง
เพิ่งจะได้ฟังจบประโยคไปนิดเดียว
เหตุการณ์เกิดเลยครับต่อหน้าต่อตา
เหตุการณ์นี้เธอบอกว่าโชคดีมากว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย
คือร้านรวงก็ใกล้จะปิดแล้วคนก็น้อยแล้ว
เลยไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงบานปลายอะไรมาก
สำหรับพี่เขาบอกว่านี่คือครั้ง แรกที่เจอเหตุการณ์แบบนี้แบบจังๆครับ อืม มีลูกค้าคนหนึ่งบอกว่าผมผมเหมือนเห็นร้านทองผิดปก
ติอะ ผมกลัวจะมีการชิงทองหลบดีไหม ค่ะก็มีลูกค้ามาเตือนไอ้เราก็ไม่ได้สนใจค่ะแต่พอว่า มองไปอีกทีนึงเห็นผู้ร้ายถีบกระจกแล้วค่ะแล้วก็ออกมาเลยก็กลัวก็หลบเฉยๆก็เอาตัวรอดไว้ก่อน คือเรารู้ว่าไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วก็คือเอาตัวรอดไว้ก่อน
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีให้ระวังเนอะ
ระวังผู้ร้ายไม่ว่าเป็นการใส่ทงใส่ทองอะไรเนอะ
ไม่ว่าเป็นเงินเป็นทองไอ้พวกโชว์บนเฟซบุ๊กนี้ก็ไม่ได้นะ
ถูกไหมเธอเห็นคนไลฟ์สดเงินในเฟซบุ๊คไหมมันไม่น่าทำนะ
อันนี้คือเตือนเตือนภัยเนอะ
จริงมันไม่น่าทำมันมีเราก็เก็บไว้เนอะ เบา

คนร้ายก่อเหตุตอน สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเมื่อวานนี้
ตำรวจทำงานไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับพี่มิ้วคุณผู้ชมจับตัวได้แล้วครับ
เมื่อตอนช่วงประมาณบ่ายสามวันนี้ฮะ
ไปจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ ชื่อว่านายวินัยอายุ สี่สิบ ปี ตอนที่ไปเที่ยวอาบอบนวด แถวย่านเอกมัย จับได้คาอ่างครับ ตรวจสอบในกระเป๋ามีทองจำนวน
อีกส่วนหนึ่งเห็นว่าเอาไปซ่อนไว้ที่วงกบห้องน้ำที่บ้านของเขาเอง

เมื่อกี้นี้เห็นทองในมือเจ้าหน้าที่ขยุกหนึ่ง

เจ้าตัวก็มาบอกว่าซ่อนไว้ตรงนี้วงกบประตูก็งัดเปิดดูครับ
จากการจับกลุ่มยึดทองคำคืนได้ทั้งหมดนะฮะ

น้ำหนักทองที่ตำรวจบอกนี่คือ ยี่สิบแปด บาท

แต่ว่าสุดท้ายตำรวจยืนยันว่าได้ทองคืนมาทั้งหมด

เงินสดได้คืนมา หกพัน ครับ
จากสองแสนที่เขาได้ไปนะครับแล้วก็ไปเจอระเบิดปลอม
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องเสื้อผ้าที่เขาใช้ก่อเหตุ
เสื้อยืดกางเกงยีนสามส่วนหมวกแก๊ปแมส กระเป๋าสะพายถุงผ้า
แล้วก็มีเงินที่เหลือโอนจากการโอนไปให้แบบพวกการใช้หนี้ต่าง
อีกจำนวนหนึ่งครับคนก่อเหตุคือนายวินัย
จริง ๆ แล้วมีอาชีพรับทำกระจกอลูมิเนียมนะครับ มีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วยครับ
เมียหนึ่งลูกสาม แต่ว่าหลังก่อเหตุก็ไปเที่ยวอาบอบนวดนะ อืมค่ะ
เป็นหนี้พนันออนไลน์เกือบล้านไม่รู้จะทำยังไง
เอาเงินมัดจำลูกค้าไปใช้หนี้พนัน เงินที่ลูกค้าเข้ามาจ้างทำกระจก
เอาไปหมุนใช้หนี้พนันก่อนและสุดท้ายมันหมุนไม่ทันวงครับ
คิดไม่ตกทำยังไงดีเลยไปก่อเหตุ
ตอนแรกไปนอนบ้านเพื่อนย่านรามอินทราจอดรถกระบะทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไปถูกจับได้ที่อาบอบนวด เจ้าตัวบอกแบบนี้พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ลองฟังดูหน่อย จะเห็นใจเขาดีหรือเปล่า
เคยคิดจะทำมาแล้วสองครั้งแต่หักห้ามใจไม่ทำ
สองครั้งก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่เคยคิดแวบขึ้นมาจะทำ
ตอนนั้นอยากจะไปชิงเงินที่ธนาคารเลยแถวย่านรามอินทราย่านบ้านเพื่อน
เตรียมระเบิดเวลาปลอมเอาไว้ด้วยพร้อมว่าอยากจะไปก่อเหตุเลย
แต่เปลี่ยนใจเพราะจังหวะที่กำลังคิดว่าเฮ้ยเอาดีกว่าเว้ย
แม่โทรศัพท์มาพอดีได้คุยกับแม่จิตสำนึกฝ่ายดีกลับคืนมา
วางระเบิดเวลาปลอมไม่ทำนั่นคือครั้งแรก
อีกครั้งหนึ่งเตรียมจะไปก่อเหตุชิงทองเหมือนกัน
ร้านเดียวกับที่ไปก่อเหตุล่าสุดนี่แหละครับ
แต่ก่อนหน้านี้เคยคิดมาห่วงแวบหนึ่งตอนนั้นรถมันติดโอ้
ไปแล้วเปลี่ยนใจกลับดีกว่า จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานนี้
และเลิกคิดแบบนี้นะจะไม่มาจบแบบนี้เลยครับ
ถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนโดยใช้ยานพาหนะ
และพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัวครับ
เพราะสุดท้ายแล้วการก่อเหตุจี้ชิงทองจากร้านทองเนี่ย
ตำรวจจับได้ทุกราย เลยนะคะตั้งแต่เรานำเสนอข่าวมาครับ
รอด ไม่เคยรอดจริงๆ